ไป ตามหาความจริงพิสูจน์ความจริงกันหน่อย

มาเขมือบตับไตไส้พุงของไก่ของชาวบ้านที่บุรีรำอะ

ไปกินแบบไส้ไก่อะไรอย่างนี้

ส่วนเจ้าของไก่เขาก็พยายามที่จะตามหาความจริงอยู่เหมือนกันค่ะนะ
เพราะเชื่อว่ามันต้องเป็นผีปอบแน่
ลูกกรงลูกกรงอะไรก็ขึงแน่นหนาอย่างดี

แล้วเครื่องในข้างในหายไปหมดเลย

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความจริงนะครับ
ตกลงแล้วจะได้ความจริงกันหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีช่องเล็กตรงเนี้ยถ้าคิดว่าเป็นสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
ชนิดใดชนิดหนึ่งมันน่าจะเข้ามาช่องนี้นะครับ
บ้านของชาวบ้านที่ไก่พันไข่เนี่ย
ตายไปหกตัวเนี่ยอยู่ที่บ้านโคกตาอิ่ม
ตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ไก่หกตัวที่ตายไปนะครับร่องรอยเหมือนกัน
ซากไก่ยังอยู่แบบนี้ขนร่วงกระจาย
ซื้อมาสิบตัวตายไปหก
เหลือสองอีกสองตัวหนีหายไปไหนไม่รู้นะครับ
เจ้าของไก่ชื่อว่านางมินะฮะนางมินามสกุลมีมุกอายุหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าเรื่องนี้ทำให้หวาดภาวะมากถ้าเกิดมันจะเป็นฝีมือของผีปอบ
จะยิ่งน่ากลัวมาก ไม่รู้มันจะเหมือนในหนังหรือเปล่าเจ้าของไก่บอก
ข้องใจว่ามันเป็นฝีมือของอะไรกันแน่ เพราะเล้าไก่ของเธอเนี่ย
ยืนยันว่าสร้างแข็งแรงเป็นเล้าลวดคลุมตะข่ายอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าจะมีร่องรอยก็คือช่องเล็กถูกเจาะประมาณสองฝ่ามือ
แต่ตัวอะไรมันจะมุดเข้ามา ถ้าจะมุดเข้ามาตรงนี้มันจะคือตัวอะไร
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้นางมิเจ้าของไก่
เอาไก่ที่เหลือเนี่ยตามคืนมาได้อีกตัวหนึ่งตอนนี้เหลืออยู่สามตัว
กรงไว้ที่เดิม เอาไว้ล่อเลย ตัวอะไรก็แล้วแต่หรือจะผีปอบก็แล้วแต่
นี่ฮะ ใส่ล็อกอย่างนี้เลย เอาไว้ข้างในกรงเหมือนเดิมนะ
แล้วเฝ้าดูตลอดทั้งคืนอยากจะรู้ว่ามันจะคือสัตว์ชนิดอะไร
ที่จะเข้ามากัดกินไก่ของเธอ หรือถ้าหากว่าเป็นผีปอบเนี่ย
ก็อยากจะเห็นตัวเป็นเป็นเหลือเกินอยากจะเห็นเหลือเกินว่าเป็นใคร
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เฝ้าทั้งคืนยังอยู่ดีฮะสามตัวนี้ยังอยู่ดีเหมือนเดิม
นี่ครับนางมิบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าชาวบ้านหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันไปต่างนานา
เป็นฝีมือของผีปอบหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นสัตว์อะไร
ส่วนตัวนางนินะครับบอกว่า เชื่อว่า เป็นผีปอบนะ
เพราะตัวเองเนี่ยเคยโดนปอบเข้ามาหลายสิบปีก่อน
เท่าคนแก่มักเล่าให้ฟังว่าปอบจะชอบกินของขาวกินเลือด

หมอศัยศาสตร์มาเนอะมามาไล่ผีน่ะไล่ยังไม่ยอมออกอีกน่ะ
บอกว่าคนนู้นคนนี้มันถึงได้ออกไง
แต่ทีมข่าวของเราไปดูพื้นที่เนี่ยก็
ว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของสัตว์หรือเปล่ามากัดมาแทะอะไรพวกนี้นะฮะ
ป้ามีก็เลยพาทีมข่าวไปดูพื้นที่รอบบ้านนะครับ
คือถ้ามันมีรูอยู่ก็จริงอะนะถ้าสัตว์มันจะเลื้อยเข้ามา
เข้ามาเพื่อกินไก่เนี่ยแต่มันก็ต้องทิ้งร่องรอยพวกรอยเท้าไว้บ้างนะฮะ
ป้าเขาก็พาเดินดูรอบบ้านไม่เจอร่องรอยสัตว์เลยนะฮะ แล้วป้าเนี่ยเลี้ยงห่านเอาไว้สี่ตัวด้วยนะครับ
หานก็ไม่เคยถูกสัตว์อะไรทำร้ายอย่างงูเนี่ยก็ไม่เคยเข้ามาในพื้นที่บริเวณบ้านเลยนะ
ซึ่งคุณป้าบอกว่าตอนแรกก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะหรือจะเป็นสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้หรือเปล่า
เพราะว่าเลี้ยงสุนัขไว้ด้วยผู้ต้องสงสัยนอกจากผีปอบเนี่ย
เอาเป็นว่าเรารวบรวมในพื้นที่บ้านของคุณป้านะครับท่านผู้ชมครับ
ป้าเนี่ยเลี้ยงหมาไว้สี่ตัวนี่ฮะนอกจากผีปอบนะ
ป้าเนี่ยเลี้ยงหมาสี่ตัวมีเจ้าตูบอายุสองปี เจ้าสัวหนีอันนี้สิบเดือน
เจ้ากระจ้อน กระจ้อนเนี่ยอายุห้าเดือน เจ้าคุกกี้อายุเจ็ดปี
สี่ตัวนี้นี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย
ป้าบอกว่าผู้ต้องสงสัยสองตัวเนี่ยตัดออกไปได้เลย
คือตูบกับซัวหนีนะเพราะว่าสองตัวนี้นะฮะ
ตูบเนี่ยสองปีซัวหนีสิบเดือนจะล่ามโซ่เอาไว้
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยล่ามโซ่เอาไว้เพราะฉะนั้นตัดไปได้เลย
ส่วนกระจ้อนกระจ้อนเป็นลูกของคุกกี้
ทั้งสองตัวไม่มีประวัติเคยกัดกินไก่อะไรพวกนี้นะ
ไม่เคยกัดไก่ไม่เคยกินไก่ และคงจะเข้าไปในร้าวไก่ไม่ได้
ลักษณะการตายของไก่ก็ดูแล้วไม่น่าจะถูกหมากัดด้วย นะ
ก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงไก่นะก็ไม่เคยถูกหมากัด
ในบ้านไม่เคยมีหมาในบ้านไปกัดไก่
เราก็ไปคุยกับนายเกรียงศักดิ์แพ่วพลสงฆ์อายุห้าสิบห้าปี
เป็นนายกอบตหนองสโหน่นะฮะซึ่งอยู่ใกล้พื้นที่นะครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องปอบ
ซึ่งนายกอบตเกรียงศักดิ์เนี่ยบอกว่า
เรื่องปอบกินไส้ไก่เนี่ยยืนยันว่ามีชาวบ้านเคยเจอกันจริงจริงนะฮะ อ่า
โดยนายเกรียงศักดิ์เนี่ยบอกว่ามีวันหนึ่งชาวบ้านเขาจัดงานบุญ
แล้วมีการฆ่าไก่เลี้ยงผู้คน มีผู้หญิงแก่คนนึงมาช่วยฆ่าไก่
แต่ไปแอบทำอยู่หลังครัวคนเดียวชาวบ้านคนหนึ่งเขาสงสัย
เขาก็ไปแอบดูว่าเอ๊ะทำไมต้องไปแอบทำไก่อยู่คนเดียวหลังครัวนะ
ก็เลยย่องเข้าไปดูช่วงนั้นมืดแล้วด้วย
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะที่เป็นผู้หญิงสูงอายุแล้วเนี่ย
แกกำลังกินเครื่องในไก่แบบสดนะฮะ แล้วเห็นดวงตาเนี่ยเป็นแสงสีแดง
ชาวบ้านที่มาแอบดูคนนี้ตกใจวิ่งหนีไปบอกชาวบ้านคนอื่น
ทุกคนก็เลยอ้าวป้าคนนี้ยายคนนี้นี่เองเป็นผีปอบ
แล้วที่สำคัญก็คือ นายกอบตเกรียงศักดิ์บอกว่า
ทุกวันนี้ยายคนนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่

ไปเจอแกทำไก่ทีนี้ไปจังหวะเขาก็ย่องย่องไปไปดูแก
กำลังกินเครื่องในไก่เลยเลือดเนี่ยเต็มปากเลย
คือถ้าเราไปพูดไปว่าเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยอมรับหรอกของพวกนี้
นี่ฮะถ้าชาวบ้านเล่าให้ฟังยังต้องฟังหูไว้หู
นี่นายกอบตในพื้นที่เล่าให้เราฟังเลยนะครับ
บอกว่าชาวบ้านเขารู้กันว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
แต่เขาไม่พูดกันไม่อยากจะไปพาดพิงให้มันมีเรื่องมีราวอะไรกัน
ชาวบ้านหนองสโนอำเภอนางรองบุรีรำอีกคนนึงเล่าให้เราฟังนะครับ
บอกว่าความเชื่อเรื่องปอบปัจจุบันในพื้นที่เนี่ยเขายังเชื่อกันอยู่ฮะ
เพราะยังมีคนเล่นของเล่นศัยศาสตร์คาถาอาคมอยู่
แล้วมันรักษาไม่ได้ ทีนี้พอรักษาไม่ได้ก็กลายเป็นปอบ
เล่นของเล่นศัยศาสตร์แล้วมันเข้าตัว
อย่างตัวเธอเนี่ยเคยเจอกับตัวมาแล้วหลายปีก่อนมีชาวบ้านคลอดลูก
แล้วเลือดเนี่ยออกแล้วหยดลงใต้ถุนบ้านปรากฏว่าปอบมากินเลือด
พอมีคนไปเห็นนะ จะกลายร่างเป็นสุนัขสีดำแล้วก็เลียกินเลือด
นี่ฮะ จากนั้นคนที่คลอดลูกก็ตาย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือผีปอบที่มาสิ่งร่างแล้วก็ดูดเลือดแล้วหักคอ
ตอนที่ผีปอบเข้าชาวบ้านเนี่ยนะ หน้าคนที่โดนปอบเข้าเนี่ย
น่าจะเปลี่ยนเป็นหน้าคนที่เป็นปอบ
บางครั้งชาวบ้านบอกว่าเวลาฝนตกปอบก็จะไปกินกบกินเขียดนะฮะ
พอชาวบ้านไปเจอ คนคนนั้นเนี่ยดวงตาจะชัดเลยคือเป็นตาสีแดง
แล้วพอเห็นคนเนี่ยนะจากคนเนี่ยจะกลายร่างเป็นหมา
หรือไม่ก็เป็นแมวแล้วก็จะวิ่งหนีไปเลย
หากใครเป็นปอบ กินคนมามากนะคนคนนั้นจะแก่กล้ามนต์ดำนะ
วิชาจะสูงนะสุดท้ายเนี่ยจะถึงขั้นเป็นคนที่หายตัวได้
ที่เขาเรียกว่าห้าก้อม
พอออกลูกไอ้เลือดมันก็ลงมากเนอะ
ลูกเขาก็คือเสียชีวิตแหละว่างั้นเถอะไป
คือก็ปอบแม่เขากินเองลูกเขาก็เสียชีวิตตอนเขาคลอดลูกอะ
พอคลอดลูกกับเขาเสียชีวิตเลยนะ
แล้วใครก็เห็นเขาก็บอกว่าปอบกิน
ปอบใครก็ปอบแม่เขาเองอะเนี่ยเนอะ
มันจะเป็นเหมือนหมาวิ่งตาม
แต่คนเขามีกระถาอาคมไปเขาก็รู้ว่ามันมีเนอะ
เขาก็รู้ว่ามันมีแหละปอบแหละที่วิ่งตามตูด
ที่มันเสามันเห่าอะไรแล้วก็เป็นตัวหมา

อันนี้มันมีจริงเห็นจริง
เลี้ยงไก่พันไข่หลายคนนะครับ
บอกว่าไม่เคยเห็นไก่ตายแบบนี้มาก่อนนะฮะ
เขาก็ยังแปลกใจกันอยู่นะครับ
เราก็ลองหาข้อมูลนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปคุยกับนายอำพลพัวพัฒนากุลประสุทธิ์

ซึ่งให้ข้อมูลบอกว่าลักษณะการที่ไก่
ตายแบบนี้ถูกกินเครื่องในแบบนี้
พวกตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวตะกรวด หรือว่าพังพร
ก็ได้นะ ประสุทธิ์บอกนะครับเพราะว่าฟันมันคม แล้วมันไม่ใช่กัดแค่
ไก่นะไอ้รั้วลวดแบบนี้กัดได้สบายมาก ฟันมันคมมากนะ คิดว่ามันคงจะ
เคยมาด้อมด้อมมองแล้วก็รู้ว่ามีเหยื่ออยู่ที่นี่เนี่ยแล้วมันก็มากัดกัดรั้ว
กัดอะไรพวกนี้นะครับกัดลวดแล้วก็มุดเข้าไปแล้วก็ไปกินไก่ อย่าว่าแต่บ้าน
ชาวบ้านเลย ประสุทธิ์บอกว่าที่ศูนย์ประสุทธิ์ก็เคยเลี้ยงไก่ แล้วก็
เคยโดนสัตว์ประเภทพวกเนี้ย แอบเข้ามากินแล้วกินเฉพาะเครื่องในเนี่ยอันเนี้ย
มาแล้ว คำถามก็คือว่าทำไมมันไม่กินเนื้อกินหนังไก่
มันกินอะไรแต่เครื่องในประสุทธิ์ท่านบอกว่าเพราะว่ามันกินง่าย
อืมคือมันกัดท้องปุ๊บท้องมันก็ไส้เส้ยข้างในทะลักอะไรออกมาไหลออกมา
มันก็กินกินกินกินไปหมดนะครับแล้วมันก็ไป
ไม่ใช่ผีปอบอะไรตามที่ชาวบ้านหวาดกลัวหรอกแต่ก็ฝากเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ต่างๆว่า
ให้หมั่นตรวจตราทำความสะอาดเล้าไก่ให้ดีไม่ให้เป็นที่ซุกซ่อนของสัตว์อันตราย
น่าจะเป็นเกิดจากการที่ว่าโดนสัตว์พวกตระกูลน่าจะเป็นไอตัวไม่พังพรหรือตัววรนุช
ซึ่งวรนุชเราก็เรียกให้เพราะจริงๆก็คือตัวเฮีย
นี่แหละฮะอันนี้ที่ประสุทธิ์ท่านบอกเนี่ยอันนี้ตอบคำถามได้เลย
เพราะบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมมันกินแต่เครื่องในอะ
ก็กัดให้ท้องเปิดก่อนกินข้างในกินง่ายกว่า

มันก็ไหลออกมามันก็กินแล้วทีเนี้ยแล้วมันก็ไปแล้ว ครับ ค่ะ